คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการเปลี่ยนชื่อถนนในกรุงเทพมหานครกันหน่อย
ถูกพูดถึงกันมาสัก สามสี่ วันแล้ว

ถนนสุทธิสารวินิจฉัยจะต้องเปลี่ยนกลับไปเป็นถนนอินธรรมระ
เปลี่ยนชื่อถนนไม่พอประชาชนที่อาศัยอยู่ระแวกนี้นะครับ
ก็ต้องไปเปลี่ยนด้วยทั้งบัตรประชาชน

ทะเบียนบ้านใช้เวลาครับ ดังนั้นในวันนี้เนี่ยเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นที่พูดถึงกันค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ
ศาลปกครองสูงสุดครับมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา
พิพากษากลับคำพิพากษาของสารปกครองชั้นต้น
ให้ผู้ว่าราชการและประหลัดกรุงเทพมหานคร
ผู้อำนวยการเขตพญาไทยและเขตดินแดงนะครับ
พิจารณาดำเนินการเรื่องการเปลี่ยนแปลงชื่อถนนและซอยบริเวณถนนสุทธิสารวินิจฉัย
และซอยอินธรรมระทั้ง ห้าสิบเก้า ซอย
สอดคล้องกันกับข้อเท็จจริงและหลักเกณฑ์ของกฎหมายภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
นับตั้งแต่วันที่คดีถึงที่สุด
หลังจากที่นายกฤษดาอินธรรมระทายาทสกุลอินธรรมระเนี่ยเป็นโจทยื่นฟ้อง
ข้อหาละเลยต่อการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายกำหนด
ศาลปกครองสูงสุดเห็นว่าการดำเนินการเปลี่ยนชื่อถนนของกรุงเทพมหานครไม่สอดคล้องกับ
ข้อเท็จจริงตามประวัติทะเบียนถนนปี สองพัน
อีกทั้งไม่เคยปรากฏว่า
กรุงเทพมหานครเคยรวบรวมข้อมูลเรื่องนี้
เพื่อสอบถามความเห็นของประชาชน
จึงมีคำพิพากษากลับนั่นเองนะครับ
ส่งผลให้กรุงเทพมหานครครับคุณผู้ชม
ต้องเปลี่ยนชื่อถนนสุธิสารวินิจฉัย
ตั้งแต่แยกสะพานควาย ถึงแยกสุทธิสาร
ให้เป็นถนนอินธรรมระทั้งหมด
ภายในวันที่ สิบหก มกราคม ปี สองพัน

ของเขตพญาไทยและเขตดินแดง

ดำเนินการตามคำสั่งของศาล
ด้านประชาชนซึ่งอาศัยอยู่ย่าน

หากต้องเปลี่ยนแปลงที่อยู่ของบ้านตัวเอง

แล้วก็เชื่อว่าภาครัฐเองคงจะช่วยอำนวยความสะดวกให้อย่างเต็มที่ครับ

มีระยะต่อจากถนนสุธิสารวินิจฉัยเป็นต้นไป
กระทั่งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ กรุงเทพมหานครจะปรับปรุงระบบเรียกชื่อถนนตรอกซอย
มาตรฐานสากลให้เหมือนกันทั้ง ห้าสิบ เขต
พบว่ามีป้ายชื่อถนนสุธิสารวินิจฉัย
แต่ไม่มีป้ายชื่อถนนอินธรรมระ
มีเพียงชื่อซอยอินธรรมระหนึ่ง
จึงใช้ชื่อถนนทั้งสายตั้งแต่แยกสะพานควาย

เป็นชื่อถนนสุธิสารวินิจฉัยทั้งหมด
คงไว้เพียงชื่อซอยอินธรรมระก็เท่านั้นนะครับ

ดำเนินการเปลี่ยนชื่อถนนสุธิสารวินิจฉัย
เป็นถนนอินธรรมระเพื่อให้ตรงกับประวัติศาสตร์

เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลกระทบ
ต่อสังคมและก็ประชาชนนะครับ